ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับคุณผู้ชมบางทีเป็นเพื่อนบ้านกัน
อยู่ฝั่งตรงข้ามกันถ้าเกิดมีปัญหากันอยากจะให้รีบปรับความเข้าใจ
รีบเคลียร์กันอย่าให้มันสะสมค้างคาใจมานาน
เพราะถ้าเกิดว่าถึงวันหนึ่งแล้วมันระเบิดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันหนักเลยนะ
จริงคือเอาอย่างเมื่อวานเราเล่าเรื่องเพื่อนบ้านทะเลาะกันเรื่องมะละกอลูกเดียว
แต่ว่าวันนี้มันหนักเกินกว่านั้นอีก มันหนักมากเพราะว่าถึงขั้นกับแทงกันตาย
ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อค้าอาหารตามสั่งกับวัยรุ่นที่อยู่ในหอพักเนี่ย
เขาไปทะเลาะไปโกรธอะไรกันมาสะสมมานานแรมเดือนคุณผู้ชม
ล่าสุดนะฮะก็ทะเลาะกันอีกมีการท้าทายกันส่งผลให้พ่อค้าอาหารตามสั่ง
ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามหอพักวิ่งเอามีดมาจะมาแทงวัยรุ่นผู้หญิงที่อยู่ในหอพัก
ฝ่ายแฟนเขาเห็นก็มาช่วยยื้อยุดฉุดกระชากัน
พี่ชายของฝั่งคนก่อเหตุก็วิ่งเข้ามาช่วยแทงกันไปแทงกันมา
ตายหนึ่งบาดเจ็บสองแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวร้ายเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วย
อันนี้วงจรปิดในหอพักนะในซอยเดชอุดม ยี่สิบสอง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเห็นชัดเจนครับ
คนที่วิ่งเอามีดเข้ามาชื่อว่านายวรรณสิทธิ์สุดประเสริฐอายุสี่สิบหกปีเป็นพ่อค้าขายอาหารตามสั่ง
จากภาพที่เห็นตอนแรกยืนเถียงกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่สักพักหนึ่งวิ่งไปเอามีดปรีเข้ามาจะไปแทงเขา
แล้วนายวรรณสิทธิ์ก็มีการต่อสู้กันกับนายวสัน
สุดท้ายเนี่ยมีดไม่รู้ว่าอยู่ในมือใครบ้างก็จ้วงแทงเข้าไป
แล้วจังหวะนั้นพี่ชายของวรรณสิทธิ์ผู้ก่อเหตุคนแรกเห็นวิ่งข้ามฝั่งมาช่วยครับ
เพื่อนของนายวสันเห็นโดนเพื่อนทำร้ายอยู่ก็วิ่งเข้ามาช่วยผสมปนเปลือกันไป
กลายเป็นว่าวรรณสิทธิ์ก็ต่อสู้กับวสันพี่ชายของวรรณสิทธิ์ก็ไปต่อสู้กับเพื่อนของวสันก็กลายเป็นสองคู่ทะเลาะกันอยู่
หลังจากจบเหตุการณ์นี้นะครับวรรณสิทธิ์ถูกแทงที่ลำตัวหลายแห่ง
นายวสันก็ถูกแทงที่ไทยทอยเพื่อนของวสันก็ถูกแทงตามร่างกายบาดเจ็บสาหัส
วรรณสิทธิ์เนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมานายวสันต์กับเพื่อนบาดเจ็บสาหัสไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
เราไปถามแฟนสาวของวสันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขากับวสันเนี่ยกลับมาจากการไปซื้อของที่ตลาดกำลังจะเข้าหอพัก
พอมาถึงเนี่ยวรรณสิทธิ์ซึ่งมีปัญหากันมานานแล้วพูดจาหาเรื่องมีปากเสียงพูดจาต่อว่าด่ากันไปมาบานปลายจนเอามีดมาไล่แทงกัน
ก่อนหน้านี้ยอมรับมีปัญหามีปากเสียงสะสมกันมานานหลายเดือนโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมวรรณสิทธิ์ถึงไม่ชอบขี้หน้าพวกเขา นะฮะ
เราต้องไปถามอีกฝากฝั่งหนึ่งคือพี่ชายของวรรณสิทธิ์ผู้ก่อเหตุนะฮะตำรวจก็ติดตามมาพร้อมกับมีดที่ไปแทงคนอื่นเนี่ยนะนำตัวมาสอบสวนที่สภ.เมืองจังหวัดนครราชสีมานะเดี๋ยวก็มาถามกันว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นมา
ล่าสุดเช้าวันนี้ครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปเจอเพื่อนของนายวสันต์แต่เขาเสียชีวิตอีกแล้วคุณผู้ชมเป็นศพที่สองเพื่อนของนายวสันต์ชื่อวัฒนากรตอนแรกวิ่งมาช่วยวสันต์โดนแทงเข้าไปตอนแรกอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ล่าสุดรายงานคือเสียชีวิตกลายเป็นเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพคือวรรณสิทธิ์กับธนากรแต่นายวสันต์เนี่ย

นะครับทีนี้บรรยากาศไปดูที่งานศพกันหน่อยคุณผู้ชม นะฮะบรรยากาศที่งานศพเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยนะฮะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเอาไปดูที่เรื่องของพี่ชายเขาว่าไงบ้างนะฮะ
คือทางด้านนายธนากรความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกว่านายธนากรเพื่อนของนายวสันที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
คือเสียชีวิตไปอีกรายหนึ่งที่โรงพยาบาลทีนี้พนักงานสอบสวน
พนักงานมีการสอบสวนแล้วนะคะสอบปากคำนายสารวุฒิ
พี่ชายนายวรรณสิทธิ์เนี่ยก็รู้ว่านายวรรณสิทธิ์น้องชายเนี่ยทะเลาะกัน
กับกลุ่มวัยรุ่นในหอพักเนี่ยบ่อย เพราะว่าอะไรคุณครับ
คือหอพักเขาอยู่ตรงข้ามร้านอาหารของนายวรรณสิทธิ์ใช่ไหมทีนี้ก็มีปากเสียงกันมาหลายเดือนแล้วอะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องแบบเล็กน้อย ใช่ใช่
ก็แบบทิ้งขยะหน้าหอพักขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านเรื่องพวกนี้ค่ะ
แต่ทีนี้มันสะสมไงแล้วมันก็กลายมาเป็นเหตุการณ์นี้
คือเราก็ไม่รู้นะว่าทิ้งขยะหน้าหอพักแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับร้านเขายังไง อืมก็
ขี่จักรยานยนต์แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับร้านเขายังไงก็ยังดัง อะไรแบบนี้
หรือเปล่า แต่ทีนี้ช่วงที่วันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวนายวสันต์แล้วก็แฟนเขา
แฟนสาวเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับหอแฟนสาวก็ไม่มีปากเสียง
ทะเลาะกับนายวรรณสิทธิ์อีกรอบนึงจนท้าทายกันไปท้าทายกันมา
วรรณสินไม่ไหวสิคะก็เอามีดทำครัวเนี่ยมาเนี่ยจนมาเกิดเหตุแบบนี้
ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนเขาเตรียมแจ้งข้อหานายสารวุฒิแล้วนะคะ
ข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยใช้อาวุธมีดนะคะ อืมนะฮะ
ส่วนอะไปดูบรรยากาศงานศพกันหน่อยนะฮะเมื่อช่วงเช้าคุณผู้ชมนะฮะ
ก็โศกเศร้านะฮะแต่ว่าที่หอพักเนี่ยเมื่อเช้านักข่าวไปดูที่หอพักเขาบอกว่า
มีการปิดประตูเหมือนกันนะฮะมีเพียงคนในหอพักที่อยู่ไม่กี่คนนะฮะ
เพราะว่าทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนบรรยากาศที่ร้านขายอาหารตามสั่งของนายวรรณสิทธิ์ผู้ตาย
บอกว่าปิดร้านไปแล้วนะไปถามเขาบอกว่าย่าก็ยุ่งกับเรื่องของการจัดงานศพอยู่แล้วฮะ
ติดต่อขอรับศพไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปบำเพ็ญกุศลต่อไปเรื่องของคดีความก็ว่าไปที่เรื่องของคดี
แต่ว่าล่าสุดมีผู้เสียชีวิตสองแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งก็คือตัวนายวสันต์นะครับ ค่ะ